ข่าวต่อไปผมโปรยเอาไว้หลายคนรอดูข่าวนี้แน่

ไปตัดมิเตอร์ไปเจอป้าเข้า
ป้าเขาบอกว่าเป็นขี้ฆ่าเนี่ย
เป็นแค่ลูกจ้างต๊อกต๋อย
มันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับมียาวกว่านี้ครับ
อ้าว ป้าพูดอย่างนี้ไม่ถูก

มึงก็
จ้างเขาก็ถอยหาแดกไปวันวันหนึ่ง ยกมิเตอร์มา มันก็แค่ที่ค่า โอ้โห

ก่อนที่จะเป็นคลิปนี้คุณป้ากับพนักงานจดมิเตอร์น้ำ

เพราะว่าป้าเนี่ยหัวร้อนมากเลย

แต่กลับถูกด่าแบบสาดเสีย

ดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเป็นขี้ฆ่า
ต๊อกต๋อยทำงานหาเงินไปวัน

ของตัวเอง แบบนี้ด้วยนะ

เพียงแค่ร้องว่าอ้าวพอโดนด่าปั๊บ
ตกใจอะคงตกใจร้องอ้าว

แล้วก็เอามาแชร์ลงโลกออนไลน์

ด่าว่าช้างยิ้มแบบนี้นะ

ชาวเน็ตหลายคนแนะนำเลยไปแจ้งเลยนะครับ

และใครก็ไม่มีสิทธิมาดูหมินเหยียดหยาม

จะยากดีมีจนทุกคนทุกอาชีพ